เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะ
เขามีผักปลอดสารพิษค่ะ

แถมมีผักปลอดสารพิษขายในราคาประหยัด
ครับ แต่ที่สำคัญคือมันสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ

อันนี้ก็ต้องชื่นชมความตั้งใจมุมานะของเขา
ไปที่บ้านแม่จวาอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวนะคะ
ไปดูแปลงผักไฮโดรโปนิกของคุณชินวัตรตาไคร้
เขาร่ำลือกันพูดกันปากต่อปากเลยว่า
ที่นี่สร้างรายได้เดือนละเกือบแสน
จริงแท้แค่ไหนตลอดข่าวไปสอบถามนะคะ

มาที่ไปก็คือว่าคุณชินวัฒน์เนี่ยเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
คือจบเกษตรมาเลยเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่เอง
เรียนจบเสร็จก็มาอยู่บ้านมาดูแลแม่
ทำงานควบคู่กับการดูแลแม่ไปด้วย
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเวลาว่าง
เลยใช้เวลาว่างในการปลูกผักสวนครัวขาย
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขาทำตอนแรกไม่ประสบความสำเร็จนะ
ก็เลยมาคิดทบทวนว่าจะทำอะไรดีที่คนเขายังไม่ทำกัน
ก็เลยสุดท้ายค่ะได้คำตอบว่านี่ไง
ปลูกผักไฮโดโปนิกคือผักที่ปลูกจากจากน้ำคือผักผักปลอดสารพิษต่างนานาเนี่ยนะ
แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมว่าเหมือนถูกรางวัลใหญ่อะ
เพราะผักเนี่ยนะคะได้รับความนิยมเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
สัปดาห์สัปดาห์หนึ่งขายได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบกิโลกรัม

ถ้าคำนวณต่อเดือนเนี่ยตกเดือนละเจ็ดแปดหมื่นบาทเลยนะ
บางทีแบบรายได้ดีกว่างานประจำที่เขาทำอยู่อีก
แต่บอกแบบนี้คือเขาก็เรียนผิดเรียนถูก

เขาบอกว่าเคล็ดลับที่ขายได้ดี
คนหนึ่งก็ตั้งใจทำมาหากินแหละนะคะ
เอาสิ่งที่ผิดพลาดมาเรียนรู้แล้วก็พัฒนา
นอกจากนั้นแล้วก็มีการไปส่งขายที่ตลาดสด

ช่วงนี้ผักก็เติบโตดีผักสวยผักงามเลยทีเดียว

ใครอยากจะปลูกผักไฮโดโปนิกทานเองก็ได้
ปลูกขายในพื้นที่ใกล้เคียงก็เป็นไอเดียที่ดี
หรือว่าถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปเรียนรู้กับพี่เขาได้
ไปซื้อไปช้อปปิ้งไปหากันได้ที่พยาวกันได้นะคะ